แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านพารวย
คุณแมนการินสตายุ
นักแสดงและเจ้าของธุรกิจน้ำผลไม้แปรรูป

น้ำผลไม้สกัดจากมังคุดออร์แกนิก
ที่กวาดรายได้ถึงแปดหลักต่อปี
กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะกับแม่บ้านพารวยค่ะ
ในช่วงนี้เราจะมารวยกันให้สุดเลยกับแซมเบอรี่นะคะ
บอกเลยว่าใครที่มีน้ำมังคุดเนี่ยคุณจะได้กินของดีแถมยังสุขภาพดีอีกด้วย ครับผม
และสำหรับช่วงนี้คุณผู้ชมคะขออนุญาตน้องแมนนะครับ
ที่พวกเราเนี่ยขออนุญาตเนรมิตสแตนเบอรี่เป็นสูตรของพวกเราเอง
โอ้โหยินดีมากเลยครับผมแต่ว่าผมขอนิดนึงครับว่า
ฝีมือระดับเทพอย่างพี่ทุกคนนะครับ
เลยถ้างั้นเราก็แม่เราแม่อย่าหลับคาอะไร
แม่เราช่วยกันทำค่ะแม่ค่ะ โอเคโอเค
โอเคพร้อมเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เนี่ยเรามีเท่าเดิม
แต่ที่เพิ่มเติมก็คือเรามีผลไม้นะคะ
เราเอาผลไม้ไทยรวมกับผลไม้เทศ
ทั้งส้มมีลิ้นจี่มีกีวี่

รู้ไหมว่าลิ้นจี่เป็นผลไม้ตัวหนึ่ง

เพราะว่า กลิ่นของลิ้นจี่จะทำให้สบายที่สุดมันจะ อ๋อเออ

จริงเหรอครับทำไมครับ มันมีไอ้นี่ค่ะ มีกรดผลไม้ไงแล้วทำให้หน้าใสแม่ อ๋อ
งั้นผมต้องทำแล้วล่ะ ขอยืม ลูกหนึ่งมาทา หน้า แบบเชื่อมเหรอ ไม่ไม่เชื่อมแม่
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม แบบแบบสดๆ แม่เอาอะไรคะของแม่
เอาเป็นนั่นแหละค่ะแม่ชอบส้มแม่เป็นคนแบบบ้าน
บ้าน เออขอทั้งหมดสี่กลีบหนึ่งศูนย์สอง แม่ใส่ส้มกี่ สอง สาม สี่แล้วก็ สี่
แล้วก็อะไรคะแม่แค่นี้นะ แค่นี้เนาะ หกค่ะ
แล้วก็เป็นสูตรแบบนี้ลูกแบบที่เขาบอกตัวเลขเฮงไง
มงคล อันนี้สี่แล้วเติมอีกสอง เกินไม่ได้ใช่ไหมครับ

เราทำทุกอย่างเรามีเคล็ดนะคะ เพราะเรากินสามเลย
ไม่ใช่เคล็ดลับเคล็ดเราเคล็ดไม่เลือกค่ะ
ใส่โยค่ะโยเขาชอบกินโย อุ้ยเอาเลยสามช้อนลูก

เพราะว่าหกอะไรมีสี่ด้วยใช่ไหมคะ เลขรวย มีมี สี่เมื่อกี้มีอะไร
สี่ สี่เลยลูกสี่ เราทานก็ได้จริงๆใช่ไหม

ใช่ อ้าว ก็ต้องร่วมรับผิดชอบกันนะครับ

น้ำเชื่อมนิดนึงเนาะแม่ เนาะ นิดนึง เอา ใส่ใส่
นิดนึง แต่ลิ้นจี่เมื่อกี้ก็หวานแล้ว
ก็ว่าสองเพราะว่าเมื่อกี้ เนาะ อืม อืม จืดไปนิดนึง

เดี๋ยวใส่นางเอกของเราก่อน

อย่างที่บอกหนึ่งหนึ่งขวดเท่ากับยี่สิบลูก
ในประโยชน์ที่ได้รับมันเลยจำเป็นต้องข้นจริงๆครับ
ผมอะ ปิด ปั่น โอ้โห

ค่ะ เพราะเรากำลังสูงค่ะ นี่ค่ะ มันได้อยู่

น้ำแข็งน่าจะละลายหมดแล้ว โอเค โอเค

ให้น้องแมนชิมก่อนเพราะว่า เขาไม่ได้เป็นเจ้าของสูตร

เพราะฉะนั้นเขาจะได้บอกว่าโอ้สูตรนี้

ครับอ่าชนครับชน ชนเลยค่ะ Cheers.

ลิ้นจี่นำนิดนึงเห็นป่ะแล้วค่อยๆมีความเป็นกีวี

คุณผู้ชมลองไปทำในสูตรของคุณผู้ชม
อะไรก็ได้ตามที่ตัวเองชอบนะคะรับรองอร่อยแน่นอน
สุดท้ายให้พี่แมนฝากหน่อยค่ะ
ฝากแบรนด์หน่อยว่าถ้าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้าง
หรือว่าจะหาซื้อทานได้ที่ไหนบ้าง

แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเข้าไปดูในข้อมูลนั้นก็จะรู้ว่ามีจังหวัดอะไรบ้างที่เป็นตัวแทน
คุณก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อได้ปกติเลยครับ

ใช่ครับหรือว่าจะโทรโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ครับ
อยากให้ย้ำกันเอาไว้อีกนิดนึงตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่ช่วยขายดี
ครับผมก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ตามจำนวนชิ้นของผลไม้เลยครับหก สี่ ห้า ห้า สี่ หกครับผม หก สี่

ต้องขอบคุณน้องแมนสำหรับไอเดียเก๋แบบนี้นะคะ
ที่มาริเริ่มแล้วก็มาแชร์ให้พวกเราได้ทราบกัน

ใครที่มีไอเดียดีแบบนี้ค่ะหรือว่าธุรกิจน่าสนใจแบบคุณแมนนะคะ

ดีมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเหมือนกันครับ
ส่วนคนผู้ชมนะคะที่เข้ามาดูไม่ทันนะคะ
ก็เข้าไปชมย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวี

เวลาหมดไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่เวลาดีๆแบบนี้กับรายการ

สวัสดี สวัสดีครับ